มวนเท่าบนป่าใบเขียว

อย่าเพิ่งบุลลี่เรื่องเพลงบอกอายุนะคะ

อยากจะเป็นดอกกล้วยไม้ในมือพี่แบร์กับเขาบ้าง

นละมุนหวานหวาน
อนโยนดีต่อใจซะเหลือเกินนะพี่แบ๊ค่ะ
ค่อยหยิบค่อยจับค่อยแตะค่อย
ค่อยแกะกล้วยไม้ออกมาจากกล่อง
อยากจะให้มาแตะตัวนี้ดูบ้าง
ดูพี่แบบบรรจงใส่ใจกันสวยสดงดงามซะเหลือเกิน

ทำความสะอาดใบไม้ทีละใบอีกด้วย

ช่างเป็นผู้ชายสายหวานซะเหลือเกิน
นี่ขนาดดอกไม้ยังดูแลดีขนาดนี้
ไม่ต้องคิดเลยว่าแฟนสาวจะดูแลดีขนาดไหน
นี่จะไม่ถามยาย่าแล้วนะว่าดีขนาดไหน
แต่ขออนุญาตอิจฉานำไปก่อนเลยค่ะ
ม้วนเถาวันป่าใบเขียว
คนละเลี้ยวพันเกี่ยวขบไม้ใหญ่